ห้องน้ำที่มีขนาดกว้างประมาณสองเมตรเนี่ย
มันน่าจะมีคนเข้าไปอยู่รวมรวมกันแล้วมากที่สุดได้สักกี่คน
เมตรกว้างเท่าไหร่ไม่รู้ผมว่าสักสิบคนก็อึดอาจจะแย่แล้ว
ยืนแบบยืนยืนเลยนะคะสิบคนก็อาจจะอาจจะพอได้นะ

ห้องน้ำนี้เนี่ยมันปกติก็เข้าคนเดียวนะหนึ่งคน
แต่พอมันกลายเป็นที่หลบซ่อนของแรงงานต่างด้าวเนี่ย
อยู่ในนั้นกี่คนตอนที่ตำรวจไปเจอค่ะ

นี่คือห้องขนาดสองเมตรที่แรงงานต่างด้าวเขาซ่อนอยู่

แล้วเป็นแรงงานที่รอการเคลื่อนย้ายเข้าตัวเมืองชั้นใน
ตำรวจเนี่ยนำกำลังไปนะคะ
เพื่อที่จะไปจับกลุ่มค่ะ
ห้องน้ำกว้างสองเมตรแต่มีแรงงานอยู่ในนั้นยี่สิบเอ็ดคน
เนี่ยยี่สิบเอ็ดคนอยู่ในนั้นนะคะ ครับ
ตอนที่ตำรวจไปเนี่ยเขาก็จริงมันก็มีพื้นที่อื่นอีกนะ
คือห้องเช่าห้องเช่าห้องนี้นะคะไปปิดล้อม
ภายนอกเหมือนไม่มีใครอยู่นะตำรวจใช้อุปกรณ์พิเศษส่องเข้าไป
เจอรองเท้าเพียบเลยนะอาหารแห้งอีกเพียบเลยนะ
เข้าไปตรวจก็ไปเจอแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายซ่อนตัวอยู่เพียบเลยเหมือนกันนะคะ
แล้วยังไม่หมดคือมันก็มีห้องอีกห้องหนึ่งก็คือห้องน้ำนี่แหละนะคะ
ล็อกจากข้างใน พอเปิดออกมาตกใจซ้ำอีกรอบนึงค่ะ
สองเมตรมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคน หนึ่ง สอง สาม สี่นับนิ้วไม่พอ ครับฮะ
ยี่สิบเอ็ด คน รวมๆแล้วทั้งในห้องน้ำแล้วก็ไอ้ข้างนอกที่ไม่ใช่ห้องน้ำเนี่ย
มีทั้งหมด สี่สิบแปด คนคุณผู้ชม อัดกันอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ โอ้โห
คือเห็นคนรวมเยอะในยุคนี้นะอย่างแรกที่นึกถึงเลยคือโควิด
แต่เขาตรวจดูแล้วเนี่ยไม่มีนะคะไม่มีใครติดเชื้อเลยนะคะ
จังหวัดตากคือเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยต้องจ่ายค่าในหน้าคนละ สองพันห้าร้อย
แล้วเขาเอามากักไว้ตรงเนี้ยก่อนที่จะพาเข้าตัวเมืองจริงก็น่าเห็นใจนะแต่ว่า
ก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายก็ไม่รู้ว่ามีใครโดนไปหลอกเขามาด้วยหรือเปล่านะคะ